เราก็ยังคงกำหนดให้เลือกตั้งกันเดือนกุมภาพันธ์ไปก่อนนะให้ได้ตามนั้นนะครับผมยังไม่พูดถึงเลื่อนไม่เลื่อนอะไรแต่ผมก็เลย ถ้ามันทำไม่ได้ก็ว่ากันทีถ้ามันทำได้ก็ต้องทำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นเรื่องของกกต นะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

แล้วกรกตก็ตั้งตุ๊กตา

ฟังดูนายกดีนะครับ
นายกมีแต่ด้วยครับ

วันที่ยี่สิบสี่กุมภาเนี่ย

ขีดเส้นใต้ให้ฟังนายกดีเนี่ย

ยังคงยืนยันว่าการเลือกตั้ง

เดือนกุมภาหกสองไปก่อน

ทำไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึง

ค่อยว่ากันอีกทีนึง

ก็ต้องทำได้ในเดือนกุมภาพันธ์

คำถามเกิดขึ้นทันทีว่า

ของนายกรัฐมนตรี

คราวที่แล้วที่สนช.

แก้พระราชบัญญัติ

ด้วยการที่มาของผู้ตรวจการเลือกตั้ง

ระยะเวลากรอบของเวลา

ก็ดูว่าไม่น่าจะมีปัญหา

ไม่มีหน้าที่ไปแก้ไข

พรเพชรกักใช้มาตราสี่สิบ

ให้ไปแก้มาตรา๔๔

ไม่ต้องให้เป็นเรื่องของสนช.

คราวที่แล้วโผล่ขึ้นมาเรื่องจะไปแก้

ถ้าจะแก้ให้ไปแก้ที่

คือตามกรอบเวลาการเลือกตั้งเนี่ย

ก็จะเริ่มเลือกตั้งได้ตั้งแต่

ช้าที่สุดต้นเดือนพฤษภา

ถ้ามีพักการเมืองใหม่
เขาเกิดเข้าชื่อกันไปร้องต่อนายกว่า
ถ้าจะเลือกตั้งกุมภาเนี่ย
มันดูกระชั้นชิดมาก
เขาเตรียมอะไรกันไม่ทัน

ฉะนั้นเขาขอให้
นายกรัฐมนตรีเลื่อนการเลือกตั้งออกไปจากกุมภาพันธ์
จะไปเป็นพฤษภาหรืออะไรก็แล้วแต่เถอะ

เพราะว่าพักการเมืองที่เขาสนับสนุน
พลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกต่อเนี่ย
ถ้าสมมุติเขาจับมือกันแล้วเขาใช้มุกนี้
นายกรัฐมนตรีก็บอกอ้าว
นี่พักการเมืองเสนอกันมาเองนะครับ
เอ้ารัฐบาลจะทำยังไง

ขอขยับเวลาออกไปอีก
นายกก็สนองตอบรัฐบาลสนองตอบ
คอสชสนองตอบ

ถ้าถึงเวลานั้นขึ้นมาจะว่ายังไง

นี้มีโอกาสเป็นไปได้
เงื่อนไขอันที่สองเป็นเงื่อนไขจากนายกรัฐมนตรี

ถ้าตีกันก็ยังเลือกไม่ได้
เออ ถ้าตีกันก็ยังเลือกไม่ได้
ผมบอกตั้งแต่ขีดเส้นใต้การเมืองคราวที่แล้วไง
คำว่าตีกันในความหมายนายกเนี่ย
ไม่รู้นายกหมายถึงแค่ไหน
คือถ้าตีกันแบบที่กปปศไปปิดล้อมคราวที่แล้ว

อันนั้นเรียกว่าตีกันจริง
แต่ถ้าตีกันหมายถึงวิพากษ์วิจารณ์
โจมตีกันในทางการเมือง
ด่ากันไปด่ากันมาแล้วนายกบอกนี่ไง ตีกัน
ถ้าอย่างนั้นต้องไปเลื่อนออกไปอีก
ผมจึงบอกว่าถ้านายกใช้คำว่าตีกัน
หมายถึงอย่างนี้แล้วทำให้เลื่อนการเลือกตั้ง
อันนี้ไม่สมเหตุสมผลครับ
ผมพยายามอธิบายให้ผู้ชมที่เป็นแฟนการเมืองเข้าใจว่า

ของคณะกรรมการร่างรัฐมนูล

เวลานี้พักการเมืองจะส่งใครลงในพื้นที่ไหน
พักการเมืองก็ส่งคนนั้นเราไปลง
ไม่ถามคนในพื้นที่สักคำนึง

ส่งใครไปคนนั้นก็ได้
ประชาชนอยากจะมีส่วนร่วมว่าไม่เอาคนนี้แต่ช่วยส่งคนนั้นเถอะ

ขอให้ประชาชนในเขตมีส่วนร่วมได้ไหม

สมาชิกในเขตสมมุติหนึ่งร้อยคนโหวตกันว่า
ถ้าพักจะส่งนายกอกับนายขอเนี่ย
คนในเขตอยากให้ส่งใคร
อ้าวใครได้คะแนนโหวตจากประชาชน

แต่เอาเข้าจริงมันไม่ง่ายนะครับ
กว่าที่พักจะระดมคนมาเป็นสมาชิกเนี่ย

เพราะว่าหนึ่งคนที่เป็นสมาชิกอื่นอยู่พักอื่นอยู่แล้วเนี่ย

อันที่สองเป็นสมาชิกต้องจ่ายตังค์นะครับ
ถึงแม้ว่าจ่ายตังค์แค่ร้อยสองร้อยหรือร้อยเดียว
แต่ว่าชาวบ้านบอกเอ๊ะอยู่ดี
ฉันต้องไปจ่ายเงินตั้งร้อยหนึ่ง

ต้องเอาเอกสารอะไรต่ออะไรยุ่งยากไปยืนยันอยู่แล้วเนี่ย

ถ้าพักการเมืองไปออกเงินให้เนี่ย
ถ้ากกตจับได้
โทษถึงขั้นยุบพักนะครับ

แล้วไปเจรจากับคนของพักการเมือง

คุณจากคนที่ไปโหวตเนี่ย

คนในพื้นที่เลือกตั้งเขาต้องการใคร

ก็ไม่ตรงกับเจตนารมณ์รัฐมนูลอีก

พวกโลกสวยต้องการขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง
แต่ในทางปฏิบัติทำไม่ได้สุดท้ายขึ้นมา
เรื่องนี้ยังไม่รู้จะเอายังไงเลยครับ

ว่าโลกสวยมองโลกในแง่ดีมีจินตนาการ
แต่ว่าเขาทำไม่ได้ในทางปฏิบัติ

เรื่องนี้ก็ขีดเส้นใต้ทิ้งไว้อย่างนี้
เรื่องนี้ยังต้องอีนุงตุงดังกันต่อเลยครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันนี้